เมื่อมีสาวไทยชาวชายภูมิมาหาเธอพา

พาสามีฝรั่งพูดง่ายๆเป็นชาวฟินแลนด์
มาเที่ยวที่ไทยตั้งแต่ช่วงของสงกรานต์ที่ผ่านมา
เมษายนค่ะแต่ทีนี้ปรากฏว่ามาเที่ยวแล้วเนี่ย
ดันไปเจอผัวเมียที่เป็นเจ้าของร้านขายของชำ ครับ
ในชุมชนเดียวกันทำร้ายร่างกาย
เธอตัดสินใจนำเรื่องนี้ไปแจ้งความนะคะ
ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงบัดเดี๋ยวนี้

นี่คือภาพตอนช่วงเดือนเมษายนนะคะ

เธอตัดสินใจนำเรื่องนี้ร้องเรียนผ่านสื่อมวลชน

มีสามีชื่อว่านายเจรวัยสามสิบเอ็ดปีนะคะ
เป็นสามีชาวฟินแลนด์ซึ่งก็คือเดินทางมาเที่ยวไทย
ไปไปมามาเป็นประจำค่ะที่บ้านของเธอ
โดยบ้านเกิดเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านห้วยยางกลาง
ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอหนองบัวระเวนะคะ

ชาวบ้านแถวนั้นก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดี
ทีนี้เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะเป็นวันเกิดเหตุ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเป็นช่วงสงกรานพอดีอะนะ
เธอก็พาสามีมาเที่ยวส่วนนี้คือกล้องวงจรปิด
ที่บริเวณจุดเกิดเหตุนะคะเป็นจุดเกิดเหตุหน้าร้านขายของชำค่ะ
จังหวะนั้นเนี่ยในวันที่สี่เมษายนเนี่ยตอนนั้นนะคะในวันเกิดเหตุ
ตัวเธอเองสามีก็มาเล่นน้ำสงการตามปกติ
เสร็จแล้วมันมีเจ้าของร้านค้าของชำตรงนี้กับภรรยา
ทราบชื่อเจ้าของร้านคือนายวัญชัยแล้วก็นางสาวคำแคน
เหมือนสามีภรรยาคู่นี้ค่ะที่เป็นคนไทยเป็นเจ้าของร้านค้า
ขายของชำตรงนี้นะครับมีการนำเครื่องเสียงออกมา
มาเปิดเล่นมาเล่นกับกลุ่มวัยรุ่นหรืออะไรตามปกติ
แต่แล้วจู่มันเกิดเหตุกระทบกระทั่งกัน ในจังหวะที่ผู้เสียหายคือคุณอ้อย
แล้วก็สามีชาวต่างชาติเนี่ยนะคะเหมือนกับโดนสองผัวเมียเนี่ยทำร้ายร่างกาย
วงจรปิดเดี๋ยวจะจับภาพพฤติการการก่อเหตุของสองผัวเมียนี้ชัดเจน
ไหนจะเป็นการไล่ฟันหรือว่าไล่ทุบทำร้ายต่างๆ
คุณผู้ชมดูวงจรปิดนี้นะคะคือจังหวะแรกเนี่ยจะเห็นนี่นี่ค่ะ
คือเป็นจังหวะที่ นายวัญชัยเนี่ยนะคะเหมือนกับโอ้โหเนี่ย
เดินไปเหมือนกับถืออาวุธมีด นี่นี่นี่หยิบมีดออกมาแล้วอ๋อนี่ไงหยิบมาละ
แล้วก็คล้ายกับจะไปไล่ฟันตัวผู้เสียหายอะค่ะ แต่ว่าผู้เสียหายเขาก็ยังดูยิ้ม
ยังดูคุยตอบโต้อยู่นะฮะแต่มีการชี้มือชี้ไม้เนี่ย
ถ้าดูจากวงจรปิดเนี่ยนะ ใช่ค่ะเหมือนมีปากเสียงโต้เถียงกันอยู่ระยะหนึ่ง
เสร็จแล้วในคลิปวงจรปิดเดียวกันเนี่ยก็จะเห็นตัวเมียของนายคำชัยอ่า
คำแคนเมียของนายคำแคนเนี่ยนะคะเอ่อเมียของนายตัวเขาเรียกว่าเมียของคนเจ้าของร้านนี่แหละนะคะ
นางสาวคำแคนเนี่ยเธอก็เหมือนกับมีการหยิบขวด
ลักษณะที่แบบหยิบขวดแล้วก็ชี้ไปทางตัวฝรั่งคนที่เป็นสามีชาวต่างชาติของผู้เสียหายอะนะคะ
แล้วทั้งคู่ก็เหมือนกับโต้เถียงกันก่อนที่จะมีกลุ่มวัยรุ่นนับสิบคนบริเวณจุดเกิดเหตุ
รุมทำร้ายคนที่เป็นชาวต่างชาติจนกระทั่งบาดเจ็บสาหัส
ส่วนเมียที่เป็นคนไทยก็คือคุณอ้อยเนี่ยก็โดนลูกหลงบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
คือในภาพจะเห็นชัดเลยว่าตัวของเจ้าของร้านเนี่ยก็มีการใช้อาวุธต่าง
ว่าจะเป็นอาวุธไม้มีดทำร้ายร่างกายแล้วก็มีการรุมสกรรมกัน
ตามที่คุณผู้ชมเห็นในวงจรปิดนะคะ ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะ
ฝรั่งคนนี้ก็มีการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอาการก็สาหัสเหมือนกัน
พอรักษาตัวเสร็จตอนนี้เห็นบอกว่าเดินทางกลับประเทศฟินแลนด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขณะที่ด้านของเมียของเมียฝรั่งคนนี้คือคุณอ้อยเนี่ย
เธอก็คาดว่าสาเหตุที่โดนทำร้ายเนี่ยน่าจะเกิดจากการที่ว่าสามีเธอเป็นคนพูดเสียงดัง
และด้วยความที่ว่าเป็นฝรั่งอาจจะสื่อสารพูดคุยกับทางร้านค้าไม่รู้เรื่อง
คุยกันไม่เข้าใจเกิดความเข้าใจผิดจนกระทั่งโดนทำร้ายปางตายแบบนี้
ก็ไม่คิดว่าโอ้โหจะทำร้ายจนถึงขั้นเจ็บสาหัส
จนกระทั่งตอนนี้สามีเธอไม่กล้ากลับมาที่ไทยอีกเลย
แล้วก็ล่าสุดตอนนี้เหมือนกับคดีความที่แจ้งไปเนี่ยนะคะ
ผ่านมาแล้วสี่เดือนแต่คดียังไม่คืบหน้า
เธอก็กลัวทั้งเรื่องความปลอดภัยแล้วก็หวั่นว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วย

หนูกลับมาชัยภูมิเพื่อนมาบอกหนู หนูก็เลยไป ไปไปที่นี่แฟนสนับเป็น
คนที่แบบว่าติดเมีย
เป็นคนบ่ฮู้ภาษาติดเมียบัดนี้ก็เลย

ดื่มนำกัน นั่นแหละค่ะ
เคยมีเรื่องอย่างกันเลย หนูซื้อของตลอด หนูบ่รู้

เขาเขาฟันแล้วเขา
ลุงอีกเกือบสิบค่ะ ฝันใส่ใด
ใส่ข้างซ้ายนะคะกรามข้างซ้ายแล้วก็
ขาดขาดแล้วพอดีเส้นประสาทตาย
ก็เหงือกเน่าเหงือกยังต้องขูดเหงือก

ปลูกรากฟันเทียมใหม่เพื่อเจาะใส่
นี่คือเสียงของผู้เสีย
หายนะคะคุณอ้อยคนที่เป็นเมียฝรั่งคนนั้นแหละ

ที่จุดเกิดเหตุนะคะนางวรรณภา

ริงแล้วฝรั่งคนที่โดนทำร้ายร่างกายเนี่ย
เวลาเมานะมักจะมีพฤติกรรมแบบ
ชอบหาเรื่องชาวบ้านอันนี้คือชาวบ้านเขาบอกนะคะแล้ว
ก็เหมือนกับตัวฝรั่งเองก็เป็นคนขี้โวยวายตลอดเวลาเวลา
แบบโอ้โหเมาก็จะมีปัญหาอยู่ไม่นิ่งเลย
นี่คือชาวบ้านบอกแต่ทีนี้ล่าสุดค่ะ

สอบปากคำพยานแวดล้อมไปแล้วหกปาก
เบื้องต้นก็มีการแจ้งข้อหาทั้งหมดแปดคน
หนึ่งในนั้นคือผัวเมียคู่นี่แหละที่เป็นเจ้าของร้านขายของชำ

รวมเบ็ดเสร็จแปดคนนะคะก็มีการแจ้งข้อหาหนัก
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามว่าทางผัวเมียร้านขายของชำเนี่ย

อาจจะมาจากเรื่องของความเมาด้วยเสียงดังด้วย
แล้วก็เรื่องของการคุยราคาของไม่ลงตัว
แล้วก็เกิดเรื่องราวบานปลาย